นางแบบนะครับเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วก็วงการการเดินแบบด้วยนะครับ

หลายคนทราบดีนะครับว่าอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ในชุดฟุตบอลโลกชุดล่าสุดนะครับ

แต่ว่ามาหวังเข้าในการเดินแบบ

ติดตามได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ ไหมธนีการแดงดาสลัดสตั๊ดชั่วคราวมาสวมรองเท้าส้นสูง เพียงเธอปรากฏกายบนเวทีประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทส สองพันสิบห้า เสียงเชียร์ไม่ต่างจากเดินลงสู่สนามฟุตบอล
จากแฟนบอลเป็นเพื่อนนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ได้แก่แม้ว วิไลพรบุตรด้วง จ๊อบณภัทรศรีเสริม แป๋ววรุณีเพชรวิเศษ และโต้อินออนพันชา

ไหมผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย

หรือแม้กระทั่งวินาทีที่ประกาศผลผู้ชนะ

แต่กองเชียร์ก็พอใจ
คือหนูก็ตื่นเต้นแทนน้องค่ะ

เหมือนโกโก้อะไรอย่างนี้จะไปอยู่เวทีที่เขาแบบมีแต่คนสวยอะไรอย่างนี้แบบ
หุ่นดีน้องจะทำได้ขนาดนี้
คือแบบสิบคนสุดท้ายนี่คือน้องสุดยอดค่ะ
ครอบครัวแดงดาทั้งตื่นเต้นและเป็นปลื้มกับอีกหนึ่งบทบาทของไหม
มุ้ยธีรสินแดงดานักฟุตบอลทีมชาติไทย
แม้ติดภารกิจแข่งบอลลีกที่จังหวัดสระบุรี
แต่รีบปลีกตัวกลับมาเชียร์น้องสาวสุดที่รักได้ทันเวลา
เห็นความตั้งใจที่น้องอยากจะทำ
คือผมรู้สึกดีใจแล้วแล้วก็ภูมิใจมาก
คือก็ดูด้วยมันภูมิใจแล้วก็มันดีใจมากกว่าที่เห็นน้องเดินอะไรอย่างนี้
ไม่ได้สนใจว่าเคผลมันจะเป็นยังไงในสุดท้ายอะไรอย่างนี้
แต่ว่าดีใจที่ได้เห็นน้องเดินแล้วก็เกรดบุคลิกอย่างนี้อาจจะไม่ได้เห็นที่บ้าน
ตื่นเต้นแทนเขาก็ได้แต่ภาวนาว่าให้ลูกทำให้ได้แค่นั้นเอง
ให้เดินให้ดีแค่นั้นให้ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
แต่เขาก็ดูถ้าในแม่ฐานะแม่นะเขาก็ทำได้สุดยอดนะคะ
แตกต่างอยู่แล้วค่ะคนละคนละอย่างเลยค่ะก็เราเราก็มัน
มันคนละแบบมันคนละสถานที่มันคนละมันก็ดูคนละมันเห็นเป็นบ่อย
แต่อันนี้ไม่เห็นก็ดูตื่นเต้นดูเพลินไปกับเขาอะค่ะ

ทำออกมาให้มันดีที่สุดผมกลัวล้มเหมือนกัน
ก็อยากให้เขามั่นใจแล้วก็ทำ
แต่ว่าพอเขาทำออกมาเออลูกเราทำได้คิดแค่นี้ครับ
ส่วนไหมเธอรู้สึกภาคภูมิใจ
ที่ได้ทำความฝันให้กลายเป็นความจริงแล้ว

เพราะว่าหนูไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งหนูจะมาถึงวันนี้
แล้วก็หนูได้เข้ามีโอกาสเข้าถึงหนึ่งในสิบอย่างนี้
รู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจในตัวเองมากค่ะ
ใหม่จะทำควบคู่กันแต่ถ้ามันควบคู่ไม่ได้

เพราะว่าทีมชาติไทยต้องมาก่อนค่ะ

แล้วก็ต้องติดตามผลงานของเธอในเส้นทางของวงการฟุตบอล
นามของทีมชาติไทยด้วยนะคะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน